คุณไปดูหนังรวมถึงคุณผู้ชมด้วย
แต่ว่าหนังเรื่องที่ดิฉันจะพาไปสถานที่ที่ดิฉันจะพาไป
บอกเลยว่าใครกลัวผี
ไม่ต้องไปเพราะว่าจะพาไปดูผีจ้างหนัง

เออเอาสิคุณไปที่จังหวัดอ่างทองค่ะครับ
โรงหนังจอใหญ่สะใจขนาดนี้แต่หือ
บรรยากาศการดูหนังอะนะ
ลกมันวางเวงมันร้อนหนาว

มาหมด มันเรื่องอะไรเนี่ย
มากันหลายเรื่องเลยคุณ
แต่ถ้าเกิดว่าคุณสองคนอยากมาดูหนังที่นี่คุณต้องจิตแข็งพอนะ
เพราะว่าหนังที่นี่เขาไม่ได้ใช้ให้คนดู

โอ้โหและแน่นอนสถานที่ที่เขาตั้งจอฉายอยู่เนี่ยนะคะ
มันก็คือคือป่าช้า

ถูกต้องต้องทำใจนิดนึงอะนะ
นักข่าวของเราตอนไปถ่ายก็ขาสั่นอยู่เหมือนกัน
ที่ภาพนิ่งเนี่ยก็คือตั้งกล้องไว้ตัวไม่อยู่แล้วนะ
คือบรรยากาศคนลุกมากวางเวงมากเลยนะคะ
นี่คือการจ้างหนังในพิธีเลี้ยงโต๊ะจีนผี
บริเวณป่าช้าเก่าวัดบ้านแก่ตะบนศรีพรามจังหวัดอ่างทอง
ชาวบ้านที่นี่เนี่ยเขาร่วมกันจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
ก็คือเป็นการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่วิญญาณสัมภเวษี
บรรยากาศในการฉายหนังก็เรียกได้ว่า
ขอเป็นหนังตลกแทนได้ไหมอะ
มันขนลุกเหลือเกินอะ
คุณเห็นไหมว่าก็มีคนนั่งดูนะ
คือคนที่มานั่งดูส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นบรรดาคนที่มาจากโรงภาพยนตร์เอง
คือต้องมาตั้งจอฉายไง ตั้งเครื่องฉายไง ใช่
จะไม่ให้อยู่ฉายก็ไม่ได้
เพราะว่าคนทั่วไปเขาไม่กล้ามานั่งดูกันที่ป่าช้าแบบนี้หรอก
คือชาวบ้านเขาก็จะมาทำพิธีอย่างที่เห็นไปก็คือ
มาทำพิธีเส้นไหว้ดวงวิญญาณสัมภเวษีก่อน
แล้วหลังจากนั้นก็คือดูบ้างไม่ดูบ้าง
อันนี้แล้วแต่จิตคนก็ว่ากันไปนะคะ
บรรยากาศเนี่ยว่าวางเวงแล้วนะ
แต่คุณรู้ไหมว่าที่ทำเอาชาวบ้านเนี่ยฮือฮามากก็คือหญิงสาวคนนี้
แบบนี้ไม่เป็นตัวของตัวเองยกไม้ยกมือขึ้นมาทำท่าเหมือนร่ายรำออกอาการก็เลยสร้างความฮือฮาให้กับคุณยายสองคนนี้ที่อยู่ข้างหลังมากคุณยาย
บอกว่าเอ๊ะเพลงก็หนังก็ดูแอคชั่นยิงกันตุ้มตามตุ้มตามอยู่ๆก็มาร่ายรำ
ขออีกทีได้ไหมยายบอกว่ายืนงงยังไงนะ
ยืนงงอยู่ในดงป่าช้า ดูสิยายมองตั้งแต่ศีรษะจะหลดปลายเท้า
คุณดู คุณคิดได้ยังไง เอาคุณดูสิหญิงสาวคนนี้เขาเป็นอะไร
หลายคนก็งงเกิดอะไรขึ้นกับเธอเอาตรงถ้าคุณเห็นแบบนี้
คุณจะยืนดูแบบคุณยายเหรอ
จริงเนี่ยแต่ว่าคุณยายเขาก็มา
เรียกคนอื่นไปดูด้วยนะชาวบ้านบางคนเขาก็พากันมา

นี่น้องใบตองยายคนนี้เขาไม่ได้ยืนงงในดงป่าช้าอย่างเดียว

ยายไม่เข้าใจว่าหนูทำอะไรลูก
ยายบอกว่าเฮ้ยยายตาไม่ค่อยดี

มองไกลยายไม่แน่ใจว่าหนูทำทำท่าอะไร

เหรอคือดูว่าดัดมือนี่อ่อนดีหรือยังอย่างนี้เหรอ?
แล้วคุณยายก็ถ่ายภาพเก็บไว้

ถ้าไม่ใช้แฟลชถ่ายกลับไปภาพจะเบลอมอง
คุณยายก็เลยบอกอ้าวหนูหยุด
หยุด หยุดก่อน ล้างช้า

รำเร็วยายโฟกัสไม่ได้
จริงอันนี้อาจจะเป็นเรื่องตลกนะคุณ
แต่ว่าชาวบ้านเขามีความเชื่อแบบนี้กันจริง
ว่าหญิงสาวคนนี้เหมือนแบบองค์ลง
เหมือนมีร่างทรงมีอะไรเข้า
คุณยายก็เลยเดินมาบอกเอาหยุดหยุด
หยุดก่อนค่อยลำ

มันเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคล
ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม

โทษจริงคือผมเคยเห็นคนที่เขาดูเวลาไล่ลำ

เข้าใจได้แต่ซูมถึงขั้นนี้

คนแก่สายตาไม่ค่อยดี

ยายอาจจะอยากดูลายมือให้
ว่าลายมือเป็นยังไงบ้าง
หญิงสาวคนนี้เขาร่ายรำไม่หยุดเลย
ยายก็จะตั้งใจยืนอยู่ตรงนี้
ตกลงคืนนั้นไม่มีใครดูหนังดูอะไรละ

หนังคือฉายเก็บยกจอหนีไปแล้ว

ใช้วิจารณญาณในการฟังเราเยอะ
บางเรื่องเราก็นั่นแหละ
เราก็เล่าสนุกสนานให้มีรอยยิ้ม
เพราะว่าบางคนเขาบอกว่าเฮ้ยการที่ไปจ้างหนังมาฉายให้กับผีดู

คือมันก็มีหลายท้องที่มีความเชื่อที่เล่ากันมาว่า
จริงเขาบอกบางทีบางคนเดินเข้าไปเหมือนมีคนดูเยอะ
แต่ว่าจริงแล้วไม่มีคนเลยก็มีเหมือนกัน
ก็คือเหมือนจ้างหนังมาให้ผีดู
ต้องนับพวกดีนะพาเพื่อนไปสองคนสามคนเนี่ย
มานั่งนับกันอีกทีตอนขากลับเฮ้ยทำไมมีเพิ่ม
นั่นน่ะสิเพิ่มมาเป็นเพื่อนหรือเปล่าเป็นอะไร

เป็นเรื่องของความเชื่อที่เขาจ้างกันมาเป็นสิ่งที่ปฏิบัติกันมาในบางพื้นที่